เขาบอกจอดใครจะกล้าจอดอะพี่ เราดื่มมาเราก็ไม่จอด

ทำทำไม
ผมดื่มมาจากร้าน แอบดื่ม

ก็ย้อนกลับมาแล้วมีตำรวจตรงเนี้ย ตรงเสาเนี่ยสองคน
แล้วอยู่ตรงเนี้ยใต้สะพานอีกสองคน
เขาบอกจอดใครจะกล้าจอดอะพี่
เราดื่มมาเราก็ไม่จอด

คันผู้ตายเนี่ยแล้วผมมาคันที่สอง

คือตอนนั้นเนี่ยเราออกจากสายบันเทิงมาใช่ไหมครับ

ใช่ครับ ใช่ เจอด่านเราก็เลยย้อนสอนกลับมา
แล้วระหว่างที่ย้อนสอนนี่คือเจอตำรวจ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

พอกระบองฟาดไม่โดนเนี่ยเขาวิ่งมาดักนี่

คันผู้ตายเนี่ยเขานำหน้ามาเขาคันแรกสุด

ตรงนี้จนรถเสียหลัก แล้วชนกับป้าย แล้วรถก็กระเด็นไปนู่น
ตัวเขานอนอยู่ตรงนี้ แล้วสั่งให้นอนคือนอนคว่ำหน้าอยู่ตอนแรกครับ
นอนคว่ำหน้าอยู่ เสียชีวิตทันทีเลยป่ะครับ
ยังครับ ยังยังคือตอนแรกเหมือนกับว่าเขามือเขาก็ดิกอยู่
ผมต้องการความยุติธรรมอะพี่ต้องการตัวคนที่โดดถีบอะ
ผมจะถีบเขาอะ คือ ชีวิตอะพี่มันมันชีวิตเลยนะ
เพราะเขาก็มีลูกมีเมียรับผิดชอบเขาเป็นเสาหลักอะพี่
เพราะผมไม่ได้มีความผิดอะไร เขาบอกเขาด่านค้นอาวุธ
แค่หลังคุณวุฒิเขาไม่เป่า ผมแล้วผมจะรู้เหร
เพราะผมกินเหล้ามาผมกินเบียร์มาผมดื่มมา ก็ไม่รู้

ที่มีว่าตำรวจเราไป เราไป เตะ เนี่ยประชาชนที่ผ่านด่านมาเนี่ย
จนเสียชีวิตเนี่ยทางตำรวจจะชี้แจงยังไงบ้างฮะ
ไม่มีไม่มีตำรวจจะไปทำทำไมนะ แล้วก็ร่องรอยที่เขาครูดบนขอบฟุตบาท
มันห่างจากจุดที่ตำรวจอยู่ แล้วก็ศพก็ไปอยู่ เสาเนี่ย
รถมันจะล้มก่อนถึงเสาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เกือบยี่สิบเมตรนะครูดไปพื้น
หลังจุดไอ้ที่หัวเขาไปชน คือเขาเขาคูดไอ้นี่มาก่อน
ที่เกิดเหตุ ถอดฟุตบาท เพื่อนเขาก็ไปชี้ไปชี้เมื่อคืนชี้จุดชี้อะไรหมด
รถมันขึ้นฟุตบาทแล้วครูดไปเนี่ย

ตำรวจไปเตะไปเตะจนล้มไปอะไรอย่างเงี้ย

ตรงนี้เป็นร้อยเมตรนะ

ทำไมถึงต้องมีตำรวจมามายืนฝั่งตรงข้ามจากตรงตั้งด่านตอนนั้นนะ
ไม่มีตำรวจเขาอยู่ที่ด่านเขาเห็นมันรถไอ้เนี่ยมันกลับรถแล้ววิ่งย้อนสอนกลับมาเนี่ยนะ
น่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายเขาก็เห็นว่าเลี้ยวมาทางนี้เขาก็วิ่งตัด ใต้สะพานมา

เพื่อดักว่าเอ๊ะ มันมีพิรุธทำไม เห็นด่านแล้วทำไมวิ่ง นะกลับรถแล้วก็วิ่งย้อนสอนกลับไป
อืม เราเราต้องถึงขั้น เรียกมาสอบตั้งกรรมการสอบอะไรไหมฮะตอนนี้ ครับ
ครับก็ต้องอยู่ที่พยานหลักฐานนะครับนะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งทั้งสองฝ่ายนะ
เขากล่าวมาเราก็ต้องมีพยานหลักฐานมันว่ากัน
ตอนนี้ทางญาติเขาเข้าใจตามที่เราชี้แจงไหมหรือว่าอะไรไหมฮะ เอ่อเมื่อเช้าก็มีคนมาผมก็
ชี้แจงเขาก็เข้าใจ
ก็ได้ยินแต่เสียงเสียงเหมือนระเบิดปิงปอง
ผมก็เลยตื่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เลยมาดู

เห็นแต่คนเสียชีวิตก็นอนอยู่ สักพักนึงรถร่วมก็มา
ก็อาทิตย์หนึ่งน่าจะวันสองวันนะครับ
ก็มีตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงแถวนี้บ้างครับ
ยืนดักรอรถ มายืนตรงนี้ดักรอตรงนี้ เขาเขายืนทำไม ใช่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ
แต่เวลาเขาตั้งด่านทีไรพวกผมจะได้ยินเสียงตลอดเลย

ดึกอย่างนี้ก็เจออยู่นะครับบางทีเขาตั้งเขาก็ยืนอยู่นี่สองคนบ้าง

ผมก็เข้าร้านเลย ไม่ได้ไปถึงด่านเขาด่านเขาก็ตั้งอยู่ตรงนู้น
พวกผมมาถึงหน้าร้านพวกผมก็เข้าร้านเลย

ถ้าล้มเองคุณคิดว่าโดยสามัญสำนึกเนี่ย
ล้มเองตรงหัวโค้งขี่เร็วขนาดไหนหัวจะไปฟาด คุณ
สามัญสำนึกของทุกคนเนี่ย คุณลองคิดดูสิ
ตรงนั้นมาเป็นช่วงยูเทิร์นอะ ฮะมันจะขี่เร็วเหรอ
ให้นักซิ่งรถแข่งด้วยมันก็เลี้ยวไม่ได้เป็นร้อยอะ
โถผมถามฝากผู้ฝากถามผู้กำกับไปอยู่ที่เกิดเหตุหรือเปล่า
คุณอย่าพูดแบบเลื่อนลอยเป็นนายทหารระดับสูง
นายตำรวจระดับสูงพูดเลื่อนลอย
คุณเชื่อลูกน้องคุณลูกน้องมันก็โกหกต่อแหลงงั้นน่ะ
พวกตำรวจไม่กล้าไม่กล้าพูดความจริงหรอก
แต่งเครื่องแบบพิทักษ์สันติราชหรือเปล่า

จะยิงอยากจะตีกระบานใครก็ได้งั้นเหรอ
เครื่องแบบเครื่องแบบตำรวจแต่งอย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอผู้พิทักษ์สันติราษฎร์

ไม่มี ไม่มีตำรวจคนไหนมาคุยเลย ไปคุยที่โรงพัก
ผมไม่รู้ ผมนอนอยู่บ้าน เพราะ แฟนผมเขารู้นิสัยผมดีว่าเป็นไงการตำรวจ
เรียกร้องแน่นอนครับแน่นอนผมต้องเรียกร้องความเป็นธรรมเพราะตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
เมาก็เมาก็เมาคุณก็ขับมาคุณก็มีรถก็ไล่ตามเข้ามาที่จับ
คุณตั้งด่านตรงนั้นน่ะประจำเพราะเห็นมันต้องรู้ว่าเฮ้ยด่านตรงนี้
เดี๋ยวมันต้องถ้ามันเห็นแล้วมันต้องหลบมาทางนี้

ผมยังไม่รู้นะด่านจริงหรือด่านผี
เปิดไฟหรือเปล่า
สมควรเลยที่คุณจะมาใช้อาวุธใช้กระบองใช้ปืน